เสือสองตัวมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้

คือไอ้เสือสองตัวก็อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะ
ใครจะเชื่อควายสองตัวก็อยู่นาเดียวกันไม่ได้เหมือนกันฮะ
ทำไมควายต้องหันทางนี้
ไปโกรธกันมาจากชาติปางไหน

เนี่ยดูดิตอนแรกก็แหมอยู่ในนาเดียวกันดี

ไม่รู้ว่าไปโกรธอะไรกันยังไง
ไม่รู้เหมือนว่าอีกตัวหนึ่งไปคุยข่มอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า เออ เฮ้ยนาย วันก่อนนายไถนาได้กี่แปลง เฮ้ยเราไถได้สองแปลงว่ะ ปะ โถสองแปลงวันก่อนเราไถได้ตั้งสามแปลง เฮ้ย พูดงี้ไฟกันไหม สุดท้ายไฟโอ้ อวดกันเปล่า ยังไง เออ นี่ เฮ้ยนายขี้โม้ เปล่า เฮ้ย โอ้ ย โอ้โห ไฟกันเลยเนี่ยเห็นไหมโอ้ย กันในนาเนี่ยครับ เหมือน แบบเป็นศึกชิงเจ้าความ
เป็นใหญ่ในท้องหนา ประมาณนั้น
ปัญหาคือชาวไล่ชาวนาเขาก็ทำยังไงอะ
เกิดไปห้ามมันเกิดมันมันควิดมันเป็นลูกหลง
ใช่ไหมอันตรายนะ เดือดร้อนอีกแล้วเนี่ยค่ะข้าวที่ปลูกเออดำใหม่เหอะ

นี่ควิดมันแบบไม่ยอมกันเลยจริงนะคือ จริงจังอะ
คนที่เขาอยู่แถวนั้นพยายามแล้วนะนี่พยายามจะดึงทั้งหัวดึงทั้งขา
พยายามจะแยกไอ้ทั้งสองตัวเนี่ยออกจากกัน
แรงมันเยอะเนี่ยพอดึงมาได้นะสักพักมันสะบัดออก
มันบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เรื่องของควายคนไม่เกี่ยว
เอา เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ เออเอาดิ
โอ้โหพอดึงออกมาได้แล้วนะแยกกันมาได้แล้ว
มันมีช่วงที่แยกออกมาได้เห็นไหมเห็นไหมแยกออกมาได้แล้ว
แต่คนสู้แรงควายไม่ไหวยังไงรู้ไหม ยังไง
บัดหลุดไม่ไหวขอขออีกสักทีขออีกสักทีนี่ในจังหวะนี้
ส่วนไอ้ฝั่งนั้นบอกเออแน่จริงก็มาสิแน่จริงก็มา
โอ้โหรอบสอง นี่จริงจังกันมากเลยนะหมายถึงเราอะ ใช่
จริงจังมาก ไม่เคยเห็น แต่ดูแล้วมันมันมันเหมือนขำๆ
เพราะอย่างที่คุณชีสาวบอก ต้นข้าวนี่เขาปักดำลงไปอะ
ใช่สิ ต้องมาดำนาใหม่อีก
ก็เพิ่งดำนากันไปอะฤดูนี้เพิ่งทำนาเลยเนี่ย
โอ้ไอ้ควายไอ้ควาย

เดี๋ยวเรียกเรียกไอ้สองตัวนี้ใช่ไหม
ไอ้ควายเนอะไอ้ควายทำกันได้

โถน้องควายเอ๋ยแบบนี้น่ารัก
โถน้องควายทำไมถึงทำกับพี่ได้ แบบนี้น่ารัก